สองสองห้า อีกสิบสอง กิโลเมตร เต็มเต็มรถกู จุกเต็มรถกูเลย
ว่ายังไงครับคุณผู้ชมผมว่าข่าวนี้เสียงแตก
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ยึด กฎจราจรหรือว่าสัญญาณไฟอย่างเคร่งคัด
คุณผู้ชมดูนะดูนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม ตำก็ให้
เพราะว่าเขาเห็นไฟแดงพอดี
แต่ว่ารถบรรทุกพ่วงไม่อยู่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมเบรกไม่อยู่แล้ว
ชนเข้าไปเต็มฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงครึ่งนะครับ
มิถุนายนโอ้โหแล้วฝนตกใช้ได้เลยตกกำลังลื่นเลยครับ
สี่แยกราหุ่นครับตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
เพจดังนะครับนำมาโพสต์ระบุข้อความว่า
เมืองนอกอะใช่แต่เมืองไทยมันจะจุดจุดจุด
ซึ่งคลิปนี้มีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ
ส่วนใหญ่ก็วิพากษ์วิจารณ์คนขับรถบรรทุกแหละนะครับ
ที่เห็นสัญญาณไฟเหลืองเกือบแดงจนกระทั่งแดงแล้วนะฮะ
แล้วรถตู้คันหน้าก็เบรกก็หยุดนะครับ
ส่วนรถที่ติดกล้องหน้ารถนะฮะ
โอ้โหนิ่งจนน่าตกใจคือหมายถึงว่าเขาไม่ตกใจอะไรเลยนะครับ
แต่ก็อย่างน้อยก็เสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎจราจร
ก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ